รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
พี่บอล ครับเจ๊

ไม่ต้องอายหรอกพี่บอล

เอา ก็พอได้เจ๊

ฉันทำงานกับเจ๊แล้วเจ๊มาถามฉันเอามันไหม

ก็ถามสิเนี่ยเอามันอบมาให้เนี่ยจะกินไหมอะ

ถามว่าเอามันไหมจะได้แบ่งให้กิน

แล้วสี่อันเนี้ยเจ๊ชอบมันแบบไหน
เจ๊ชอบมันยกร่องฟักทองแต่งไทย
นี่ เดี๋ยว

ทำมาสี่อันเจ๊หนึ่งอันพี่บอลหนึ่งอัน

แต่ว่าทำไมเหลือเราสองคนอีกสองคน
หายไปไหนไม่มาทำงานทำการ

เจ๊คอยดูนะเขาต้องตกใจกันเองเจ๊เชื่อไหม
ชัวร์ชัวร์ ต้องหันมาตกใจ

นึกว่าเจอฟอสซิลไดโนเสาร์
นี่ก็หาอยู่ไม่เจอสักที

ค่อยเดินเดี๋ยวหลักฐานจะอยู่ไม่ครบ

เออเจ๊ต้องรู้ดิต้องรู้

มีตีนหมาแล้วมีตีนอะไรอีก มี

อะถ้าไม่หยุดส่องเดี๋ยวจะเจอ
อุ้ย นั่นผ้ายันหรือเปล่าจ๊ะ
ผ้ายันอะไรหน้าเจ๊
ยัน เฮ้ย นี่อะไรอะ
ไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์อย่าจับ
โอ้โหเจ๊เจ๊

นี่รังผึ้ง อุ้ยนี่ตัวอ่อน

หนอนหรือเปล่าหนอนหรือเปล่า ฮะ ใช่

มันขึ้นไม่ไหวเหรอ บ้าหมด

กันเนี่ย งานการไม่ทำ

นี่แล้วมาส่องอะไรกันอยู่ที่ร้านเนี่ยอยากเป็นนักโบราณคดีนู้

เย้ เป็นไง อยู่วิ่ง นี่ อะพี่บอลหายไปไหนอะอ๋อโอเคขอโทษ

ฮะ โอ้โหไอเนี่ยตัวที่วิ่งเร็ว
โอ้ยส่องที่นี่ไม่มีหรอก
ถ้าอยากดูไดโนเสาร์นู่นไปดูที่พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์

โหเจ๊แล้วไปดูที่พิพิธภัณฑ์ของเขาอะ

ต้องไปสำรวจเราเองว่าพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ที่ไหนราคาถูกที่สุด
ใครรู้บ้างว่าค่าเข้าสถานที่ท่องเที่ยวพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์
สำหรับบุคคลทั่วไป สามสถานที่นี้ที่ใดราคาถูกที่สุด
ศูนย์ศึกษาวิจัยและพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงจังหวัดขอนแก่น
พิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยาเฉลิมพระเกียรติจังหวัดประทุมธานี
ศูนย์ศึกษาวิจัยและพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูกุมข้าวจังหวัดกาฬสินธุ์
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถามแล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง

ตัดสินและประกาศรายชื่อ

แกงป่วนด้วนราคา
ดินหน้า
วันนี้ค่ะผู้เข้าแข่งขันนักชกของเรา
บอกได้เลยว่าเป็นคู่รักที่

เขาได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเขยเกาหลีค่ะ

และคุณปั๊กฮยอนซอน

อ่านแต่ข่าวทางไทยรัฐว่าคุณอ้วนแต่งงาน

ปาเก็ตค่ะเก็ต อ๋อ

คะ ทำไมถึงชื่อมะม่วงล่ะคุณอุ้ม

ฉันชอบกินมะม่วงนะคะ

ก็เลยต้องหาชื่อที่เรียกง่ายๆ
ก็เลยชอบกินมะม่วงก็ชื่อมะม่วงเลย
คุณมะม่วงปกติคุณชอบช้อปปิ้งไหมคะ โอ้มาก

เวลาคุณช้อปปิ้งคุณดูไหมคะดูไพรส์ไหม

พี่งอกอะต้องดูอะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านนู้นค่ะ

เอ้าถามได้ทำอะไรกินไก่อยู่มั้งไอ้บ้า

นะถ้าน้าไม่อยากตายนะ ไม่ยาก

ไปบวชเป็นพระไม่มีตาย

ไม่เอาอะเป๊กเป็นคนนึงเลยที่ไม่อยากอายุยืน
อายุยืนก็เมื่อยแย่เลยไม่นั่งมั้งหรอ คนละอย่าง

เออพี่เบิร์ดผมอยากรู้ว่าคนตายเนี่ย

นี่ พอคนตายแล้วก็
ไปวัดไปวัด เออ ขอตังค์แล้วไปวัด

ไปวัดแล้วเขาก็มีการลดน้ำศพ
รดน้ำศพ เออรดน้ำศพ อ๋อ เอ้า

พอสวดครบแล้วก็เอาไปขึ้นเมน
แล้วไปไหนต่อ อ่า ว่าไอ้นี่

เอ้าแล้วเผาแล้วไปไหนต่อพี่
ถ้าคนทำความดีก็ไปสวรรค์
ถ้าคนทำไม่ดีก็ไปนรก

บนสวรรค์ก็มีเวทีมวยอะ

เขามีเวทีมวย มีไว้ทำไมอะพี่
เอาไว้ให้มึงกับกูต่อยกันนี่แหละ
ต่อยกันนี่แหละ มึงถาม
หนากูไม่เคยตาย อีบ้าถามไปเรื่อยลำไม่ได้เฮ้ย มาอีกแล้ว

เฮ้ยน้าเขามารับน้าแล้ว

มองดีๆ ถ้ามิใช่ยมพบาล

ต้องมองนานๆถึงจะรู้

พระสังอะไรไม่เห็นพุงพุ้ยเลย

กันเนี่ย ครึ่งท่อน

ได้ดิ หายตัวดูหน่อยดิ ใช่

ดัง เฮ้ย เว

หาอยู่เลยอะ บ้าไม่
เฮ้ย ไปไหนแล้วโห

เฮ้ย เฮ้ย หายไปไหนวะ ไหนวะ แอบ ทางนู้นดิ จันน่ะ
นู้น ไอ้บ้าไปทางนู้นไม่ใช่กู เฮ้ย เกลียด เฮ้ย เฮ้ย มองไม่เห็นเหรอ

ดูสิยังไม่ปรากฏตัวอีก

เอายังไม่กลับมาอีก เฮ้ย ครับช่วย

ที่นี่แกงป่วนด้วนราคา